เป่าปากเรียกนกเหยียวกันดีกว่า

เป่านกหวีดเรียกปี๊ดเดียว
นกเหยี่ยวนับร้อยตัวมากลางทะเลเลย
ผู้ว่าและนักท่องเที่ยวไปเห็นถึงกับอึ้ง

เรียกนกเหยี่ยวเพื่อจะมากินอาหารมากินเหยื่อ

ฮะ มาสั่งสมัยใหม่ ได้ยินเลยลูก เรียกเลยเรียกอีกเรียกอีก

ก็ถือว่าเป็นเสียงนกหวีด
ที่ใช้ในการเรียกเหยี่ยวของคุณสมศักดิ์
โบบทองอายุ สี่สิบสอง ปี

นับร้อยตัวที่อยู่บนภูเขาระหว่าง
เกาะห้องเกาะพนักและอ่าวพังงาเนี่ยนะครับ
ก็บินลงมาโฉบกินเนื้อไก่สด
อย่างน่าทึ่งที่เขาโยนไปเมื่อกี้

พร้อมเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายที่ออกตรวจแหล่งท่องเที่ยว

ออกปากชมบอกโอ้โหทำได้ยังไงเนี่ย

แล้วก็ทำให้ภาพข้างหลังนี่สวยมาก สวยเลยเออนะครับ

แบบนี้มาก่อนโดยนายสมศักดิ์บอกว่า

เพราะก่อนหน้านี้เคยทำประมงพื้นบ้านมาก่อน

ล่องเรือไปจอดจุดที่พบนกเหยี่ยว
จะนำเศษปลาที่หาได้ในทะเลโยนลงในน้ำ
จากนั้นฝูงเหยียวก็จะบินลงมากินกัน
จึงเป็นไปได้ว่าเหยื่อเหล่านี้จำเขาได้ ค่ะ

ทีนี้ก็เลยลองใช้นกหวีดเป่าเรียกดู
ปรากฏว่าฝูงเหยี่ยวก็ลงมากินอาหารที่เตรียมไว้ให้
ก่อนที่จะบินกลับไปบนภูเขาเช่นเดิม
แสดงว่าเขาได้ยินเสียงปรี๊ดแล้วเขาคุ้นเคยกับ